แล้วเฉพาะช่วงนี้เนี่ยนะฝนตกกันเยอะ
เพราะฉะนั้นบรรดาสัตว์มีพิษต่างก็จะออกมาใช่ไหมคุณผู้ชม
คือบางทีสัตว์มันก็ออกมาหาที่หลบฝนเหมือนกันก็มี
แต่ถ้ามันหาที่หลบฝนแล้วมันทำเอาคนอย่างเราวงแตกแบบนี้ค่ะ คือตอนแรกจะให้มันทำไมให้มันเข้าไปในขวด
จะให้มันเข้าไปในขวดแล้วมันก็ไม่เข้า
ขวดมันเล็กอึดอัด เออฝามันเล็กเกินไปเอาโหลได้ไหม โหลนั้นมันเป็นยาดอง แล้ว เอา เหรอแต่คือคุณโผล่มาแบบนี้ ตัวใหญ่กว่า ใหญ่มาก เออ
แบบนี้ตกใจนะเป็นใครก็ขนลุกเหมือนกันนะคะ
คือปกติเนี่ยเรานำเสนอเรื่องของงูเงี้ยวเขี้ยวของเนี่ยหน้าฝนนะ
แล้วก็เรื่องของตัวเงินตัวทองใช่ไหม
แต่เนี่ยคุณ มันไม่ใช่แล้ว

ไม่ใช่ ทายาทอสูรหรือเปล่า
เจ้าคือทายาทคนต่อไป

นั่งดื่มกันอยู่ดีมีแขกมาฉันกรี๊ดดังมาก
โชคดีนะที่เจ้าตะขาบเนี่ยมันกัดโดนรองเท้า
แต่ต้นตะขาบมันก็คงตกใจเสียงกรี๊ดฉันเหมือนกัน
ยังไงก็ต้องระวังกันนะคุณผู้ชมนะ
คือบางชนิดมันมีพิษร้ายแรงถึงขั้นว่าเสียชีวิตได้เลยนะ
บางคนเนี่ยแพ้ตะขงตะขาบแมงป่งแมงป่องอย่างนี้
เสียชีวิตนะคุณตายได้เลยนะคะ
รวมไปถึงคุณที่วางรองเท้าไว้หน้าบ้าน
เวลาจะใส่รองเท้าอะ เคาะก่อนไหม เคาะรองเท้าก่อนนะช่วงนี้นะเพราะว่าหน้าฝนน่ะอย่างที่บอกแหละว่าสัตว์มันก็อาจจะเข้ามาหลบฝนแล้วก็ซ่อนตัวอยู่ในรองเท้าเพราะฉะนั้นแล้วรองเท้าใครที่อยู่หน้าบ้านไม่ได้อยู่ในตู้มิดชิดอะไรเงี้ย เออเออเออ จริง จริง
ก่อนใส่คุณเคาะออกมานะบางทีดีไม่ดีไม่ใช่แค่ตะขาบนะงูก็มีอยู่ในนั้นอะ
อันตรายนะพวกในพวกหน้าฝนแบบนี้นะคะคุณผู้ชม